เพลิงไหม้เนี่ยเกิดขึ้นมาในขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะ
เรือลำอื่นซึ่งอยู่ในท่าใกล้กันไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
นี่แหละค่ะเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงนะคะ
ผู้ใหญ่นนท์บ้านปลายแหลมตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ทำให้ลูกเรือถูกไฟลวกตามร่างกายได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคน
พยายามแล้วนะคะในการช่วยกันลากเรือลำนี้ที่ถูกไฟไหม้ออกจากท่าเรือ
เพื่อที่จะเอาไปดับไฟอยู่ในกลางน้ำ
และไม่ให้ไฟนั้นโหมไปลุกติดลำอื่นซึ่งจอดอยู่ใกล้ๆกัน

ทำให้เรือลำนี้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันนะคะ
และยังมีเรือตรวจการอีกหนึ่งลำของตำรวจน้ำเกาะสมุย
ซึ่งจอดอยู่ใกล้กันถูกเพลิงไหม้ลุกลามเสียหายบางส่วนค่ะ
นายวิยุทธ์ชูแก้วพนักงานขับเรือของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งบนเกาะสมุย
ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุ

จากนั้นเกิดประกายไฟขึ้นมาแล้วตามด้วยเสียงระเบิด
แล้วก็ต่อมาเป็นเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นฦัดน้ำออกทีนี้มันตัดไปด้วยต้องการลดน้ำ
นี้มันดันไม่ได้เพราะมันเชือกด้านหลังยังติดอยู่ไฟมันลุกมากเกิน
ออกไปครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไร ผมว่าน่าจะเกิดจากระบบไฟ
ครับ มากกว่าเพราะมันอยู่ในห้องเครื่อง
ครับก็เป็นเรือเป็นเรือแบบไหน
เรือที่ว่าพานักท่องเที่ยวเที่ยวได้ประมาณ
สามสิบคนได้ครับ
เรือเรือท้องคู่ครับ
มีมีใครได้รับบาดเจ็บ

ไฟลวกตามตัวและหน้าที่แขนหมดเลยครับ
เรือลำนี้เป็นเรือสปีดโบ๊ทของชาวต่างชาตินะคะ
ซื้อมาได้ไม่นานแล้วก็นำมาซ่อมแซม
เพื่อที่จะเอากลับมาใช้ใหม่แต่ก็มาเกิดเพลิงไหม้ซะก่อนนะคะ
ส่วนความเสียหายนี่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสองล้านบาทค่ะ